สสเต้นะคุณนะพาด หัวไว้แบบนี้ให้คุณผู้ชมตกอกตกใจเล่นๆก่อนใช่ค่ะ
สสเต้แจงรับไม้ต่อทำคดีแตงโมเผยเตรียมนัดกินข้าวกับคุณแม่ของแตงโมเย็นนี้
จอจออะไรรู้ไหมคุณจอเรียกค่าเสียหายคดีแพ่งสองร้อยล้านบาท
โต้ทนายตั้มพูดอะไรต้องรับผิดชอบไม่ช่วยก็อยู่เงียบไป
ปูดเรื่องของขบวนการใช้มือถือของคุณแตงโมในการเรียกรับผลประโยชน์
เพราะผมไม่ได้อยู่ในขบวนการนั้น คุณประเด็นใหม่ประจำวัน

เพราะว่าตอนประมาณ สิบเอ็ด โมงเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปรอฟังสสเต้แถลง
ซึ่งก็มีการแถลงที่สภาก็ไล่เลียงเหตุการณ์ให้ฟัง
เพราะว่านักข่าวก็ยิงคำถามไปรัวเหมือนกันเนี่ยนะคะ
โดยสสเต้เขาก็บอกค่ะว่าเรื่องของการดูแลเรื่องทางคดีความเนี่ยนะ
ฝ่ายกฎหมายของพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยจะร่วมกับนายอัจฉริยะ ครับ
แล้วก็ทนายกฤษณะซึ่งเป็นถือว่าเป็นทีมเดียวกันแล้วตอนนี้

จะมีทีมทนายความมีผู้เชี่ยวชาญมีที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
มีอดีตอายการอาวุโสอดีตผู้พิพากษาสูง
มาช่วยเรื่องของการเขียนร่างคำฟ้องดำเนินคดี

ใช่ แล้วคือสสเต้บอกว่าเรื่องนี้คือจะมีทั้งทางอาญาแล้วก็ทางแพ่ง

เบื้องต้นเนี่ยนะสสเต้เขาบอกเลยว่าทางแพ่งสามารถฟ้องค่าเสียหาย
ตามกฎหมายได้สองร้อยล้านบาท
โอ้โห หลายคนฟังแบบนี้นะหลายคนเนี่ยมองไปยังไงรู้ไหม
สสเต้ถ้าสสเต้บอกคุณแม่แตงโม ว่าเรียกได้ถึงสองร้อยล้านบาทเนี่ย
มันเยอะกว่าคราวที่เป็นข่าวก่อนนะสามสิบล้าน
สสเต้ขายฝันอะไรให้คุณแม่หรือเปล่านะ

เพราะมันเป็นประเด็นใหม่ที่สสเต้เพิ่งพูดวันนี้เลย
ใช่แล้วนี่ก็เลยถามไงว่า
เรื่องของการที่มาดูแลคดีความคือมันเป็นไปได้ยังไง
สสเต้ก็บอกว่าจริงผมคุยกับคุณแม่อยู่แล้ว
ที่ผ่านมาก็เคยคุยกันมาตั้งแต่น้องโมเสีย
นานสุดคือเคยคุยกันสองชั่วโมง

แต่ว่าอย่างหนึ่งมันมีความคิดไปในแนวทางเดียวกัน

มาหาคำตอบว่าแตงโมตายเนี่ย
มันเป็นไปในแนวทางถูกฆาตกรรมมากกว่าอุบัติเหตุ

แล้วก็ตอนนี้บังแจ๊กก็กู้ข้อมูลอยู่
อีกสองวันน่าจะเสร็จครบอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ
ทีนี้คุณผู้ชมแม่เนี่ย

แม่แตงโมสงสัยว่าแตงโมถูกฆาตกรรมทีนี้
จริงคุณแม่เขาก็อยากให้ฝ่ายกฎหมายเดิมไปหาข้อมูล
แต่ฝ่ายกฎหมายเดิมอาจจะทำงานเชิงเดี่ยวก็เลยไม่มีเวลา
แต่ทางพักของเราทำงานเป็นทีม
เดี๋ยวลองฟังเสียงของสสเต้ที่แถลงหน่อยค่ะ

เรื่องกรณีของมือถือที่ให้บังแจ๊กไปนี่ยังไงคะพี่ ก็

เพราะคุณแม่เขาเป็นเจ้าของทรัพย์สิน
เพราะว่ามือถือก็ถือเป็นทรัพย์สิน
ส่วนที่คุณแม่ให้เนี่ยไม่ได้ให้ไปเลย
เขาเรียกให้ไปกู้ให้ไปกู้ข้อมูลที่มันถูกลบไป
พี่ได้ถามคุณแม่ไหมคะว่าทำไมถึงไว้ใจบังแจ๊กขนาดนั้น เอ่อ
ผมทราบมาว่าคือเขาเขาทราบว่าเขาปรึกษาคนใกล้ชิดเนี่ย
ว่าสงสัยว่าน้องแตงโมเนี่ยจะถูกฆาตกรรมถูกป่ะ

แต่ทาง ก็อยากให้ทางทีมกฎหมายเดิมเนี่ย

แต่เขาท่านคงไม่ค่อยมีเวลา

ไม่ได้ทำงานในเชิงคณะ

เป็นทางคณะในการรับผิดชอบทั้งคดีแพ่งคดีอาญา

คืนความยุติธรรมให้กับลูกเขาเพราะว่าคุณแม่เขาก็เคยคุยกับผมว่า
การที่สังคมประนามมันเกิดมาจากสื่อมวลชน

ไปกล่าวหาเขาในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง

ห้าคนแค่ไม่กี่คนแค่นั้นเองเขาก็เป็นพวกเดียวกันหมด
เนี่ยค่ะก็ทางสสเต้ย้ำนะ
ว่าที่แม่ให้โทรศัพท์มือถือกับบังแจ๊กไป
ส่วนหนึ่งคือคุณแม่ก็ไว้ใจนั่นแหละ
แต่ไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์อื่นนะ

ต้องการดูว่าช่วงเวลาสองทุ่มสิบห้าจนถึงเที่ยงคืนเนี่ย

คนที่จะทำให้เขาอาจจะกลัวอิทธิพลไง
แต่ณตอนนี้ก็เลยตัดสินใจส่งไปให้ทางบังแจ๊กทำ
แล้วถามว่าสสเต้ได้คุยกับบังแจ๊กเป็นการส่วนตัวไหม

ใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องหลักฐานต่าง

นี่สสเต้คุยกับคุณแม่เมื่อเช้า
คุณแม่อารมณ์ดีแล้วก็มีความหวังนะ
อยากที่จะคืนความยุติธรรมให้กับลูก
เรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยนะสสเต้บอกว่า
ไม่ได้คิดค่าดำเนินการอะไรเลยกับคุณแม่นะ

เดี๋ยวเย็นนี้นัดทานข้าวกันกับคุณแม่

สสเต้คุณแม่และนายอัจฉริยะ สิบเอ็ดโมงที่สภาค่ะ
ส่วนทนายเดชาที่ตอนนี้ออกรายการอยู่นะฮะ
นายเดชาให้สัมภาษณ์เลยเรื่องของมือถือของคุณแตงโม
ทนายเดชาบอกว่าแม่ก็มีสิทธิ์อยู่แล้วเรื่องโทรศัพท์
ซึ่งถือว่าเป็นพยานวัตถุเมื่อเสร็จสิ้นขบวนการสอบสวน
แม่ก็ขอคืนจากตำรวจเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
โดยแม่ทำด้วยตนเองโดยผมไม่ทราบมาก่อน
นี่ชุดที่ไปออกรายการตอนนี้นะฮะ พนักงานสอบสวนดูดข้อมูลครบแล้ว
ไม่จำเป็นต้องเก็บหลักฐานแล้วตำรวจก็เลยคืนให้แม่
ผมไม่ทราบมาก่อนนี่คือสิ่งที่ทนายเดชาบอก
ทนายเดชาบอกว่ายอมรับนะตกใจในวันที่แม่บอกว่า
มือถืออยู่ที่ทนายเดชาให้ทนายเดชาเก็บไว้
เพราะว่าตอนนั้นมันเริ่มมีการปล่อยคลิปปล่อยภาพแล้วนะฮะ
ในโลกโซเชียลแล้วก็นักข่าวก็ไปรุมร้อม
ถามแม่แม่ตกลงมือถืออยู่ที่ใครแม่บอกอยู่ที่ทนายเดชา
ทนายเดชาบอกโอ้โหผมตกใจเหมือนกันนะที่แม่พูดแบบนี้นะ
จากนั้นผมก็ถูกกระแสโซเชียลต่อว่าเสียหาย
เมื่อบ่ายเมื่อวานนี้ผมเลยตัดสินใจโทรถามแม่เลย
แม่ก็ยอมรับแล้วก็เลยเกิดการแถลงข่าวของผม
เพราะผมสุดจะทนแล้วทนายเดชาพูดในรายการนะฮะ
ทนายเดชายังพูดอีกนะครับว่าดูแล้วแม่มีที่ปรึกษาเยอะ
ผมก็เลยขอถอนตัวจากแม่ตั้งแต่เมื่อคืน
เราก็ดึงสดเลยนะดึงสดจากรายการที่เขาไปออกกับพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะ ใช่ค่ะ
เราก็เอาข้อความนี้มาบอกต่อคุณผู้ชมไทยรัฐหน่อยฮะ
ทีนี้ประเด็นมือถือที่บอกว่ามือถือเป็นของกลางเนี่ย

เพราะว่าจริงคดีมันก็ยังไม่สุดไงคะ
แล้วยังไม่ได้มีคำสั่งคืนจากอายการ

พอคุณแม่เอาไปแล้วมันมีการส่งต่อ
อันนี้ต้องไปตรวจสอบเรื่องบัญชีของกลาง

ประเด็นใหม่เยอะเลยที่เกิดขึ้นนะฮะ ใช่ค่ะ